ที่การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานภูพันธ์ราชนิเวศครั้งที่ สามสิบ
ทีมสกลนครบีหรือว่าทีมสว่างแดนดินเจ้าภาพ
แล้วก็ในฐานะแชมป์เก่านะครับ
ตบเท้าเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ
ติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทครับ
ฟุตบอลภูพันครับเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ
วันนี้เราจะไปดูผลงานของทีมสกลนครบีทีมแชมป์เก่าสองสมัยนะครับ

ที่แห่งนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของชาวสกลนครครับ

ราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับการสนับสนุนจากกรมประมงให้ใช้พื้นที่หนองหานน้อย
ตำบลท่าไร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
บนพื้นที่ประมาณเจ็ดร้อยไร่
เพื่อจัดทำโครงการอุทยานหนองหานเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนพรรษาหกรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย
ที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมบัวพันธุ์ต่าง
นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ศึกษา
ค้นคว้าของนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไป
รวมทั้งยังเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ
และเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชาวจังหวัดสกลนคร
ส่วนการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานภูพาราชินิเวศครั้งที่ สามสิบห้า
วันนี้เป็นการแข่งขันในรอบแปดทีมสุดท้าย
โดยที่สนามอำเภอสว่างแดนดิน
เป็นการพบกันระหว่างสกลนครบีหรือทีมสว่างแดนดินเจ้าภาพ
ในฐานะแชมป์เก่าสองสมัยเสื้อสีน้ำเงิน

พบกับกาลสินที่นำโดยประเวศหอเจริญอดีตนักเตะของชัยนาธฮอนบิล
เกมในครึ่งแรกเป็นทางด้านสกลนครบีที่เปิดเกมลุก
ออกนำไปก่อนในครึ่งแรกถึงสองประตูต่อศูนย์
โดยได้ประตูจากแทนพลชัยสิทธิ์นาทีที่สามและยูยุนทีโอดอร์นาทีที่ยี่สิบ
ส่วนเกมในครึ่งหลังแม้กรสินจะพยายามเปิดเกมลุกมากขึ้น
แต่ก็ยังไม่ผ่านเกมรับที่เหนียวแน่นของสกลนคร
ทำให้จบ เก้าสิบ นาทีสกลนครเอาชนะกรสินไป สองต่อ ศูนย์
ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้เป็นปีที่สามติดต่อกัน
หลังเกมนายสุริยาจังวาสิทธิ์ผู้จัดการทีมสกลนครบีเปิดเผยว่า
ตอนนี้ทีมสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ตามเป้าหมายแล้ว
แต่อย่างไรก็ตามเป้าหมายคือต้องการชนะ
เพื่อที่จะเข้าชิงชนะเลิศได้เป็นปีที่สามติดต่อกัน
เป็นผลงานอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราประทับใจนะครับที่ชนะ กาฬสินธุ์ได้ ในสกอร์ สองศูนย์ นะครับ
ซึ่งณเวลานี้นะครับพวกเรามีความมั่นใจมากเกินร้อยแล้วครับ
วันนี้เจอใครก็ได้สว่างแดนดิน เอฟ ซี พร้อม ครับพร้อมที่เก็บชัยครับ
สำหรับฟุตบอลรายการนี้นะครับจะเริ่มแข่งขันในรอบรองชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ไปดูโปรแกรมกันหน่อยครับ โปรแกรมในรอบรองชนะเลิศของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานภูพานราชนิเวศครั้งที่ สามสิบห้า นะครับพรุ่งนี้เนี่ยจะ
พร้อมกัน สอง สนามในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ก็จะมีมหาสารคามนะครับเจอกับสกลนครบีที่สนามอำเภอสว่างแดนดิน และอีกคู่หนึ่งครับนครพนมเจอกับอุดรธานีที่สนามกีฬาจังหวัดสกลนครครับ